ผู้ชายคนหนึ่งค่ะถูกสุนัขไล่กัด

จากนั้นเขาก็เลยขอเข้าไปเคลียร์กับเจ้าของสุนัขหน่อยนะคะ

เกิดปัญหาทะเลาะวิวาดกันค่ะ
เคลียร์กันไม่ได้นะคะเคลียร์กันไม่ลงตัว

ตำรวจภูทรบางขันนครศรีธรรมราช
เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันที่หน้าบ้านเลขที่ เจ็ดสิบ
ในตำบลบางขันช่วงเย็นเมื่อวานนี้

ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง
นอนคว่ำหน้าอยู่บริเวณหน้าบ้าน

นอกจากนี้ยังพบมีดปลายแหลมอีกหนึ่งเล่มนะคะ

เป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุได้หลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้ว

ไล่กัดนายเดโชที่บริเวณก้น

จากนั้นนายเดโชก็ไปเคลียร์ปัญหากับนายนรง

ปรากฏว่าทั้งคู่เกิดมีปากเสียงกัน

ตอนแรกชกต่อยกันก่อนนะคะ
และนายนรงค์ได้ใช้ไม้ตีศีรษะนายเดโช ก่อนจะวิ่งไปหยิบปืนลูกซองที่อยู่ในบ้านเนี่ยมายิงใส่นายเดโช จากนั้นนายนรงค์ขับรถจักรยานขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปพร้อมกับนาย
ซึ่งตำรวจจะพยายามติดตามตัว
ให้ได้เร็วที่สุดหลังจากนี้นะคะ